เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเลยนะคะ

มีคนพื้นที่แห่กันไปชมตรงนี้เลย

สวยงามมาก อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
แต่ว่าถือว่าตอนนี้ก็สมบูรณ์ไปได้เยอะแล้วคุณ
ที่ศิลปินเชียงรายแล้วก็เครือข่ายเนี่ย
ช่วยกันวาดเป็นภาพใหญ่เลย
แล้วก็เป็นวันที่ แปด แล้วนะคะ ที่รังสรรค์ผลงานศิลปะนี้
นั่นยังมีศิลปินวาดอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบสัปดาห์นึงนะ
ก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมาชมเยอะเลย
แล้วพอมาถึงปั๊บเขาก็จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
โดยนางสาววัจนีบุญเจนผู้จัดการขัวศิลปะ

แล้วก็จากเหตุการณ์หมูป่าติดถ้ำที่ ขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวหันมาสนใจจังหวัดเชียงรายมากขึ้น
รวมถึงพอมาดูที่ขัวศิลปะแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินในการสร้างผลงานด้วยค่ะ

จริงๆแล้วเชียงรายของเราอะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสามเมืองศิลป์อยู่แล้วของทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นการที่ศิลปินรวมตัวกันนะคะ มันเป็น เหมือนการสร้างปรากฏการณ์ที่จังหวัดอื่นเขาทำไม่ได้ด้วย เพราะว่าศิลปินของเราเราได้ชื่อแล้วว่าศิลปินเยอะเป็นเมืองศิลปินก่อน แล้วก็การที่เรา
รวมกันทำงานเยอะนี้กลายเป็นเมืองศิลปะ ซึ่งทุกคนก็จดจำเรามาก
ขึ้นว่าเชียงรายเป็นเมืองศิลปะ เพราะว่าการที่เกิดเหตุการณ์

คนก็ให้ความสนใจกับสิ่งที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเรามีถ้ำหลวงเรามีดอยนางนอน
แล้วก็ลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วเราเองมีศักยภาพในการทำงานที่รวมกัน
นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมเราก็ไปสอบถามมัคคุเทศ
เพราะว่าตอนนี้ถ้ำหลวงมันปิดอยู่ไงคะ

แต่ว่าถ้าใครไปถึงแถวนั้นแล้วนะผมแนะนำเลย
น่าไปคือถ่ายลงมาเห็นดอยนางนอนด้วย

แล้วก็เป็นมุมเดียวกับที่น้องหมูป่าเขาถ่ายรูปกันนะฮะ
ก็นี่แหละทีนี้เขาก็เลยบอกว่าพอตอนนี้พอถ้ำหลวงปิด
ก็เลยพามาที่นี่ก่อนมาที่ขัวศิลปะก่อน
แต่ยังไงก็ตามต้องคอยอัปเดตข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวตลอดเลย
เพราะทุกคนก็สอบถามเมื่อไหร่ถ้ำหลวงจะเปิด

เขาก็จำได้เลยคนนี้เนี่ยจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงคนนี้
โปรแกรมถ้ำหลวงจะต้องอยู่ในโปรแกรมทัวร์อย่างแน่นอนเลย
แต่เดี๋ยวรอให้เปิดให้เข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ส่วนที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานที่จังหวัดอุบลราชธานี

กลุ่มศิลปินเข้ามาจากเจ็ดสถาบันการศึกษา

จากสมาคมศิลปินอีสานเขาร่วมกันค่ะ จัดสร้างผลงาน
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือไม้ไผ่นะ ครับ
ชื่อว่าอุโมงไม้ไผ่เรืองแสง
เป็นการจำลองเหตุการณ์นะคะที่ทีมหมูป่าเขาไปติดที่ถ้ำหลวง
แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเนี่ยวันจันทร์นี้แล้วคุณ
กรกฎาคมนี้ช่วงกลางคืนต้องไปเลย
จะเป็นไฟสปอร์ตไลท์สวยงาม แล้วมันเป็นเหมือนกับไม้ไผ่เรืองแสงไง
ผมว่าเขาจำลองไว้แบบนี้ว่านี่คืออุโมงภายในถ้ำหลวง
และนี่คือหมูป่าที่เมื่อกี้มีแท้งน้ำ

ที่เหมือนว่ายน้ำดำน้ำออกมาอะไรอย่างนี้นะฮะ
จันนี้นะคะไปได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
น่าไปเตรียมกล้องดีๆไปถ่ายภาพกลางคืนสวยเลย
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศ
ครับ การลงสนามร่วมเตะฟุตบอลการกุศลพ่อท่านอินครับ
ที่สนามหน้าวัดย่านซื่ออำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ

ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตนั่นแหละ
แล้วทีนี้เขาก็กลายเป็นคนดังไปเลยนะ
มีคนมาขอถ่ายภาพเซลฟี่มาขอจับมือแสดงความชื่นชม
คือตอนนี้กลายเป็นขวัญใจให้กับจิตอาสาหลายคน
สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตรังด้วย
แล้วก็ตอนนี้เกาะลิบงเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกแล้วนะคะ

ไปเก็บรังนกที่ไหนไปดูวิธีการเก็บที่ไหน

ที่ผ่านมานี่เราอ่านข่าวหลายหน่วยงานนะ
เขาจัดเหมือนกับเป็นการจัดเลี้ยงต้อนรับให้กับพี่เกาะลิบง
เดี๋ยวมีอีกนะคุณคิวเขายาวค่ะยี่สิบหกกรกฎาคมนี้ค่ะ
เดี๋ยวหอการค้าจังหวัดตรังเนี่ยเตรียมแล้ว
ที่จะฉลองความยินดีให้กับทีมเก็บรังนกเกาะลิบงนะคะ

โอ้โหชาวใต้ไปช่วยชาวเหนือ
ทั่วโลกก็มาช่วยเมืองไทยก็เป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้น
จากวิกฤตก็เป็นโอกาสดีนะคะคุณผู้ชม